ถ้ามีพักการเมืองที่เขามาชวนร่วมรัฐบาล
จะต้องตั้งรัฐบาลด้วยกัน ถ้าเกิดเขาบอกว่า ครับ
โอ้โหพรรคก้าวไกลมันมีอยู่มันมีอยู่นโยบายหนึ่ง
การแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่ง

ถ้าเขาบอกขอลดหน่อยได้ไหมหรือว่า
ขอปรับลดกฎเกณฑ์หรือว่าอะไรยังไงดูให้มันอย่าไปอะไรขนาดนี้เนี่ย
ตรงนี้ถือว่าเราจะเอายังไงตรงนี้
ผมคิดว่าผมคิดว่าไม่แน่ใจว่าเรื่องเกี่ยวกับการใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ตอนนี้ถ้าถามวันนี้กับถามเมื่อสองปีที่แล้วมันเหมือนกันหรือเปล่า
ผมคิดว่าในเวทีดีเบตหลายๆครั้งที่ว่าเราขึ้นไปแล้วพูดเรื่องเกี่ยวกับการเมือง
เพื่อเรื่องเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนพูดเรื่องกับเสรีเสรีภาพเนี่ย
ผมคิดว่าหลายพักเริ่มเห็นนะว่าการใช้ม หนึ่งสองสอง
ในการทำลายอนาคตของชาติในการที่จะมาเป็นการทำลายคู่ต่อสู้ทางการเมืองเนี่ย
มีปัญหาจริงอย่างน้อยผมว่าระดับนี้ผมว่าผมพูดได้แล้วว่าเริ่มมีปัญหาจริง
เริ่มมีหลายพักที่เริ่มเห็นด้วยกับพักเก้าไกลว่าจะต้องมีการแก้ไข
แก้ไขเรื่องโทษที่มันสูงเกินไปแก้ไขในเรื่องที่ใครก็ฟ้องก็ได้
แก้ไขที่เรื่องนี้อยู่ในเรื่องของหมวดความมั่นคงทำให้การสันนิษฐานว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ไว้ก่อน
ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไม่มีขึ้นจริงทำให้การฝากขังเยาวชนคนหนุ่มสาวเกิดขึ้น
เข้าใจแล้วมันเป็นเรื่องความรู้สึกของยุคสมัยเข้าใจแล้วว่ามันเป็นเรื่องความน่ากวนใจที่เกิดขึ้นจริง
ที่ว่าไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบเนี่ยต้องหาวิธีใช้กุศโลบายในการวางพระราชอำนาจและพระราชฐานะ
ให้อยู่เหนือการเมืองและอยู่ใต้รัฐธรรมนูญ ถ้าเข้าใจว่าเป็นอย่างนี้เนี่ยผมก็ในหลายเวทีผมก็เห็นผมคิดว่าอย่างน้อยหลายพรรคบอกว่ายอมรับว่ามีปัญหา
หลายพรรคพูดบอกว่าการการแก้ไขก็เริ่มที่จะเป็นไปได้ ซึ่งในขณะเดียวกันกฎหมายการแก้ไขม หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหก พรบคอมฟ้องปิดปากที่เรายื่นไปเมื่อกุมภาพันธ์ปี หกสี่
กับตอนนี้ผมคิดว่าการทำงานทางความคิดทั้งจากนอกสภา แล้วก็ในสภาจากเยาวชนคนหนุ่มสาวที่ต้องการเรียกร้องและมีการตั้งคำถามเกิดขึ้น
เริ่มเห็นเห็นเห็นว่า ก้าวไกลไม่ได้โดดเดี่ยวในเรื่องการการอย่างน้อยยอมรับว่าหนึ่งหนึ่งสองมีปัญหายอมรับว่ามีการแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองมีปัญหารวมถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวาน
การการที่มี อายุ ยี่สิบห้า คนหนึ่งอายุ สิบเจ็ด คนหนึ่งที่ที่โดนจับ ขึ้นมา ที่กำแพงวัดพระแก้วในมุมมองคุณพิธาในจุดยืนคุณพิธาคิดว่ายังไง
คราวนี้ข้อเท็จจริงก่อนก่อนที่จะมาถึงมุมมองผมนะเดี๋ยวผมมีมุมมองผมอยู่แล้วแต่ข้อเท็จจริงก็คือว่าตอนนี้ยังไม่ได้ตอนนี้ก็คือว่าโดนแค่พรบความสะอาด
ตรงไปตรงมา ยังไม่ได้มีเรื่องหนึ่งสอง ไม่ได้โดนแจ้งเรื่อง
ผมคิดว่าแม้แต่ฝ่ายผู้มีอำนาจ
ก็ได้รับการเรียนรู้ระดับหนึ่ง
ว่าการใช้ม หนึ่งหนึ่งสอง พร่ำเพรื่อแบบนี้
เป็นการสร้างความแตกแยกของประชาชน
และทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชนแย่ลง
มันถึงได้เริ่มเห็นมีว่ามีการเรียนรู้แบบนี้
ซึ่งหวังว่าเป็นทิศทางที่ดีที่จะพัฒนาต่อไปเรื่อย
มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่จะใช้กฎหมายใช้ความรุนแรงอย่างนี้
ที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับสถาบันพระมหากษัตริย์
ไม่มีอะไรมั่นคงสถาพรในการกระทำแบบนี้
คุณต้องหาพื้นที่ปลอดภัยในการให้ตั้งคำถาม
ในการให้มีการพูดคุยในเรื่องนี้ในสภา
อย่างมีวุฒิภาวะและทำให้หาทางออกที่จะทำ
ให้สถาบันพระมหากษัตริย์ยังสามารถอยู่คู่กับระบบประชาธิปไตยไทยได้

เหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยคุณพิธาคิดว่าดีแล้วที่เจ้าหน้าที่ไม่แจ้งเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง
เพราะว่ามันเป็นระเบิดเวลาที่ผมเตือนมาหลายครั้งในสภา คุณต้องเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง
คุณต้องเข้าใจว่าทุกอย่างความรู้สึกของยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเนอะ
ในเมื่อมันมีอะไรทุกอย่างที่เปลี่ยนไปมันก็ต้องมีการ ทบทวน
มีการพูดถึงการวาง มีความปราณีตมีความปราณีตและมีความวุฒิภาวะในการวางพระราชอำนาจและพระราชฐานะให้ให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงในประเทศแล้วก็ความสากลโลกออกไป
ถ้าจะเป็นอย่างนั้น แล้วถ้ามันมีอะไรที่จำเป็นที่จะต้องมีการหาฉันทามติกัน มีการพูดคุยกันใช้สภา อยากจะได้
จะได้ให้ให้สภาเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน ถ้าไม่อย่างนั้นพูดตั้งคำถามก็โดนปราบนะพอตั้งคำถามที่ดังขึ้น ก็เริ่มโดนสลายชุมนุม
ตั้งคำถามมากขึ้นก็เริ่มยิงโดนยิงเข้าตาเริ่มมีความรุนแรงทางกฎหมายมากขึ้น
อันนี้เนี่ยเรากำลังผลักอนาคตของชาติให้ ออกจากสถาบันออกจากคนรุ่นเก่าๆออกจากประชาชน
ช่วงที่ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาการทำแบบนี้คือระเบิดเวลาที่รอปะทุ
ซึ่งก็จะถ้าถ้าเกิดคุณเกิดบริหารจัดการไม่ดี ซึ่งคราวนี้ผมคิดว่ายังทำได้ดีอยู่ ถ้าทำบริหารจัดการไม่ดี
เราเป็นสอสอเราต้องเข้าใจว่าวิธีในการบริหารเรื่องแบบนี้
คือการพูดคุยกันอย่างมีวุฒิภาวะตรงไปตรงมา
ในพื้นที่ปลอดภัยที่มีข้อบังคับ
มีการอัดวีดีโอไว้นั่นก็คือรัฐสภา
เพราะฉะนั้นคุณพิธาเชื่อว่า
นโยบายการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองของก้าวไกล
จะไม่เป็นเงื่อนไขที่ทำให้เกิดปัญหาในการ

แล้วก็คิดว่าก้าวไกลจะไม่โดดเดี่ยวในในเรื่องนี้ด้วย

เพราะผมเชื่อว่านักการเมืองทุกคน
ถ้าเป็นนักการเมืองที่มาจากระบบประชาธิปไตย

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันมีความเคลื่อนไหวในสังคมแบบนี้

ผมว่าก้าวหน้ามาเปลี่ยนแปลงไปเยอะพอสมควร จาก หกสิบสี่ ที่เรายื่นไปมาจนถึงตอนนี้ ตอนนั้นไม่มีใคร ร่วมยื่นกับเรา แต่ผมคิดว่าการทำงานทางความคิดและพลวัตของสังคมเนี่ยมันทำให้ ผมไม่คิดว่าเรื่องเรื่องนี้เนี่ยทุกคนพยายามอยากจะหาทางออกให้ประเทศ ขอบคุณสำหรับการต
ตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ

เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ

กดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ